ทั่วประเทศเตรียมปิดด่านชายแดน
ตามคำสั่งของทางกระทรวงมหาดไทย
ที่จะเริ่มตั้งแต่วันนี้
เพื่อเป็นการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ส่วนที่เชียงรายซึ่งมีพรมแดนติดกับหลายประเทศ
จะได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษ
นะครับอันนี้คือมาตรการที่ทางกระทรวงมหาดไทย
เมื่อวานี้ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
โดยบรรยากาศบริเวณจุดผ่านแดนถาวรไทยลาว
ในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้

หลังทางการลาวใช้มาตรการปิดด่านทั้งใน
และนอกระบบทั้งหมดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
รวมทั้งระงับการให้บริการออกวีซ่าณหน้าด่าน
เพื่อเป็นการป้องกันการประบาดของโควิด สิบเก้า
นี่ทางการลาวเมื่อวานเขาก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ขณะที่ทางการไทยเองก็สั่งระงับ
การใช้ช่องทางจุดผ่อนปลนการค้า

รวมถึงจุดผ่านแดนถาวรเป็นการชั่วคราว
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

รวมถึงช่องทางอื่นตลอดแนวชายแดน
ในอำเภอเชียงแสนเชียงของและก็เวียงแก่น
รวมทั้งยกเลิกการออกวีซ่าหน้าด่านทั้งหมดนะครับ

ยกเว้นสองแห่งก็คือจุดผ่านแดนถาวร
แล้วก็จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาว

ตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดต่างกันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดสะแก้วนะครับนายวรพันธ์สุวรรณนุษย์
ก็สั่งระงับการใช้ช่องทางจุดผ่อนปลนการค้า

ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการชั่วคราว
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายน

ก็มียกเว้นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ
พร้อมกันนี้ยังสั่งปิดสารบริการเพื่อสุขภาพ
นวดแผนไทยนวดแผนโบราณสปา

รวมทั้งร้านเกมร้านคาราโอเกะร้านอินเตอร์เน็ตโรงภาพยนตร์
ก็ปิดแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
แต่เป็นการปิดชั่วคราวนะครับถึงวันที่สองเมษายน
ขณะที่บรรดาสนามชนไก่สนามชนโคสนามมวยอะไรต่าง

อันนี้นะฮะก็ถูกสั่งปิดทุกแห่งจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
เพราะคุณถ้าดูพวกไทม์ไลน์ของคนที่ติดโควิด

ยอดพุ่งเยอะในช่วงหลังเนี่ยก็มาจากสนามมวย
มาจากสนามมวยเสร็จแล้วเขาเดินทางกลับจังหวัดเขานะ

เขาก็ไปตามสนามมวยของจังหวัด
ไปบ่อนไก่ไปบ่อนโคอะไรทั้งหมดนะคะ

ใช่ทีนี้ทุกจังหวัดให้พวกสนามชนไก่ ชนโคชกมวยเนี่ย

หลายจังหวัดก็ปิดเรียกว่าปิดจังหวัดก็ว่าได้

ใช่ค่ะที่สะแก้วไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่อำนาจเจริญหน่อย
อย่างพ่อเมืองคือนายสุธีทองแย้ม
ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยยืนยันนะ
ว่าอำนาจเจริญยังไม่จำเป็นต้องปิดเมือง
แต่สั่งระงับการใช้ช่องทางจุดผ่านแดน
แล้วก็จุดผ่อนปลนการค้าไทยลาว
ในอำเภอชานุมานรวมทั้งหมดห้าแห่ง
รวมถึงมีการสั่งปิดสถานบันเทิง
สนามชนไก่สนามมวยสนามกีฬา
ตลาดนัดชุมชนแล้วก็ถนนคนเดินทุกแห่ง
ปิด สิบสี่ วันค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือวันนี้

แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางจังหวัดก็มีการเตรียมสถานที่

อันนี้เอาไว้สำหรับกักตัวเอาไว้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มีสองแห่งนะคะแห่งหนึ่งมีหกสิบเตียง
รวมทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง สมมติถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ทางจังหวัดบอกว่าพร้อมจะร่วมมือกับโรงพยาบาลเครือข่าย
จังหวัดมุกดาหารและยะโสธร
เพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้อำนาจเต็มอยู่ที่พ่อเมือง
อยู่ที่ผู้ว่าในการสั่งได้เลย

ที่นั่นก็มีการสั่งปิดตลาดนัดไทยลาว
ตลาดต้องชมหรือว่าถนนคนเดินเป็นการชั่วคราว
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือวันนี้เป็นต้นไป
จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ

ตลาดนัดไทยลาวยังคงค้าขายกันตามปกติ

ก็เร่งประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้า
พ่อค้าแม่ค้าต่างทั้งชาวไทยชาวลาวได้ทราบแล้ว

พูดถึงตลาดแห่งนี้เปิดมานานกว่าสามสิบปี
แล้วก็ยังไม่เคยปิดมาก่อนด้วย
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่จะมีการปิดตลาด
ที่มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของ มากมายขนาดนี้เป็นครั้งแรก
ก็อย่างน้อยเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนล่ะค่ะ